ผู้หญิงคนหนึ่งขับรถมาพาแมวมาด้วย
ไม่ใช่ตัวสองตัวนะสี่ตัว
แล้วประสบอุบัติเหตุแบบนี้เพราะแมวเลยฮะ

สภาพรถก็คือพลิกตะแคงอยู่ร่องกลางถนนสายสามศูนย์สี่พนมพนมสารคามกบินบุรี
อยู่หน้าวิทยาลัยการอาชีพกบินบุรีตำบลลาดตะเคียนที่ปลาจีนครับ
หน้ารถนี่พังยับล้อหน้าขาดไปติดกับเสาไฟฟ้าส่องสว่าง
ทางหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสัจจะพุทธธรรมกบินบุรีต้องไปช่วยเหลือ
คนขับก็คือพี่พิมลพรกวิกุลอายุสามสิบเก้าปีครับ
ตอนไปช่วยเนี่ยพี่แกยังตกใจอยู่เลยนะ
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บที่ใบหน้าด้วยคิ้วแตกด้วยครับ

ใช่ฮะนี่โอ้โหต้องเอาแมวมาอุ้มไว้เพราะเธอรักแมวมาก

เหมือนลูกเลยพี่น้ำแข็งพามาสี่ตัวแต่หายไปตัวหนึ่ง
หายไปตัวหนึ่งครับแมวที่พามาเป็นแมวเปอร์เซียสี่ตัว
ตอนเจอเนี่ยกู้ภัยเจอแค่สามหายไปตัวหนึ่งอ้าวร้อนถึงกู้ภัยอะสิ
ต้องพยายามช่วยพลิกตะแคงตอนแรกมันตะแคงอยู่พลิกรถกลับมา
พยายามหาเท่าไหร่หาไม่เจอครับ
ไปถามพี่พิมลพรคนขับเนี่ยบอกว่าเธอขับมาจากจังหวัดชนบุรี
จะกลับบ้านที่อุดรครับอำเภอกุมภาวะปี
ตอนนั้นระหว่างขับอยู่ก็เห็นแมวตัวหนึ่งกระโดดอยู่ในรถ
เธอก็เลยเอื้อมมือจะไปจับแมว เงยหน้ากลับมามองถนนอีกที โอ้โฮ
ป้าบเรียบร้อยครับ ลงข้างทางฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย

ไปไหนเนี่ย จะไปอุดรค่ะพี่

แมวมันกระโดดก็เลยหยิบมันออกอย่างเงี้ยเงยหน้าขึ้นมามันลงข้างทางแล้วอะ

รถอะพังเลยใช่แล้วก็เมื่อกี้
มันเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายมากเลย

แล้วทั้งสี่ตัวมันอยู่ในกระบะหมดหรือเปล่า

กลับมามองถนนอีกทีตกข้างทางไปแล้วนะครับครับ